คุณผู้ชมฮะจากเหตุที่มีคลิปจากกล้องวงจรปิดภายในร้าน
เขาจะเรียกอะไรดีมินิมากิฟต์ช็อปอะไรเนี่ยนะฮะ
และปรากฏว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ที่แสดงพฤติกรรมหื่นต่อหญิงสาว
เราได้ดูคลิปนี้บ่อยครั้งแล้วล่ะ
แต่ว่าเรื่องของความคืบหน้านั่นก็คือการจับกลุ่มชายหื่นนี้ได้นะฮะ
คลิปนี้นะครับก็เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับ
ผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาในกิฟต์ช็อปมินิมาตรแห่งนี้นะฮะ
แล้วก็บอกว่าขอช่วยตัวเองแป๊บหนึ่งได้ไหม

ผู้หญิงก็พยายามไล่แล้วก็ขู่ว่านั่นตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วนะฮะ
แต่ท้ายที่สุดนะฮะผู้ชายคนนี้ไม่เกรงกลัวเลยคุณ

แล้วก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงกับผู้หญิงหวังจะทำอาณาจารย์เธอคุณ

ท้ายที่สุดนี่เจ้าหน้าที่ไปรวบตัวแล้วนะคุณ
พร้อมทั้งหลักฐานก็คือกางเกงขาสั้นสีน้ำตาล
เสื้อยืดแขนยาวลายขวางสีกรมท่า
รองเท้าแตะสีเหลืองรถจักรยานยนต์
ที่ใช้ในวันก่อเหตุ ยี่สิบเจ็ด มกราคม
เพราะว่าตำรวจสืบทราบว่าผู้ชายคนนี้
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีจากเหตุการณ์
ซ่อนตัวในขนำที่พักในสวนยางพาราของชาวบ้าน

หลบที่ไหล่เขาพื้นที่หมู่หกตำบลตะกุกเหนือ

ก็ขี่หนีข้ามอำเภอแหละจากอำเภอพุนพิน

แต่ก็ไม่พ้นเงื้อมือของตำรวจสพพุนเพล
แล้วก็สพของวิภาวดีเขาในการช่วยจับกลุ่มนะครับ

ผู้ก่อเหตุก็คือนายอนุพงศ์จันประสิทธิ์
หรือว่าปืนอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ
นายปืนยอมรับสารภาพว่าอย่างไรรู้ไหมครับ

ใช่แต่ว่าเขาบอกอีกว่าไม่ตั้งใจจะเข้าไปข่มขืน
แต่หลักฐานทนโทษชัดเจนเลยนะครับ
ว่าเป็นคนก่อเหตุจริงไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปข่มขืนผู้เสียหาย
แต่บังเอิญขี่รถผ่านมาเท่านั้นเอง
เอ้าก็เลยก่อเหตุเป็นครั้งแรก
เดี๋ยวนะครั้งแรกนี่คือครั้งแรกของอะไร
ครั้งแรกหลังจากออกมาจากคุกจากคุกหรืออะไร?
เดี๋ยวค่อยฟังไปว่าครั้งแรกอะไรนะครับ
เขาปฏิเสธพฤติกรรมแบบนี้ที่เขาไปทำกับคนอื่นด้วยไง
ค่ะ นะฮะเขาบอกว่าเนี่ย ขอโทษทีเป็นการก่อเหตุครั้งแรก
แล้วก็ทีนี้ครับผู้เสียหายเขามาอยู่ด้วยนี่คุณที่โรงพัก
ยกมือขอโทษผู้เสียหายพร้อมกับยืนยัน
บอกว่าไม่ได้มีเจตนาในการที่จะทำอนาจารย์เลยนะครับ
ส่วนกรณีที่มีผู้เสียหายอีกรายไปแจ้งความไว้นะครับ
ไปแจ้งความไว้ว่านายปืนคนนี้ มาจับก้น
ตอนที่รถของเธอติดไฟแดงแบบนี้คุณนายปืนขี่มาขนาบข้าง
แล้วก็จับก้นเธอนะฮะขณะที่รถของเธอ ติดอยู่ที่แยกไฟแดง
ตัดใหม่ใกล้สนามบินสุราธานี แล้วก็พอนายปืนจับก้นเสร็จ
นายปืนขี่รถหนีและนายปืนก็ไปก่อเหตุกับผู้หญิงอีกคน
ในร้านมินิมาตรนี่แหละฮะ คือตัวนายปืนปฏิเสธเรื่องนี้ ค่ะ
บอกว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการไปจับก้นผู้หญิงคนนี้เลย
ฟังเสียงเขาหน่อยเลยแล้วกัน ฟังเสียงเขาแล้วกันฮะ ไม่ได้ตั้งใจครับ อยากจะอยากจะฝากบอกอะไรกับทางผู้เสียหายครับที่นี่ ผมขอโทษแล้วกันครับ
ไม่รับใช่ไหมเรื่องของการไปจับก้นในเหตุแรกนะฮะส่วนในมินิมาตรเนี่ยรับ
แต่ว่ายืนยันไม่ได้มี เจตนาจะเข้าไปทำอนาจารย์ Ingen tok
ให้โอกาสผมนะครับนี่เป็นครั้งแรก เออผมแค่อยากไปช่วยตัวเอง
อะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าคือตำรวจเขาต้องสอบปากคำเข้มแหละนะครับ
ทีนี้ครับญาติก็เอือมระอา

ผู้เป็นพ่อเนี่ยนะฮะพ่อของนายปืนก็บอกว่าลูกชายเนี่ย
มีพฤติกรรมแบบนี้มาหลายปีแล้ว นะเห็น

ยิ่งถ้าได้ไปเสพยาเสพติดเนี่ย
ยิ่งหนักเลยพฤติกรรมยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยนะฮะ
ในอดีตลูกชายเคยก่อเหตุขโมยกางเกงใน
ก็มีสไลด์หนอนให้คนงานหญิงพม่าในสวนยางดู
ก็มีไปข่มขืนคนงานหญิงชาวพม่า
ที่อำเภอท่าฉางก็มี
ถูกเพื่อนคนงานพม่ารุมกระทืบปางตายละครั้งนั้น
จากนั้นลูกชายถูกจับติดคุกเป็นเวลาสองปี
พอพ้นโทษก็มาก่ออีกนะครับ

เคยก่อคดีข่มขืนผู้หญิงในท้องที่สพเสวียดที่อำเภอท่าฉางมาแล้ว
เมื่อปีหกศูนย์ก็เคยติดคุกพ้นโทษมาแล้ว
แล้วก็เคยต้องโทษคดีเสพน้ำกระท่อม

เห็นใจพ่อนะคะ ใช่นะครับส่วนผู้เสียหาย
ซึ่งเป็นผู้หญิงในคลิประทึกที่เราได้ดูกันคุณ
ค่ะโอ้โหเธอเนี่ยยังใจหายไม่หายเลยนะ
ขวัญหนีดีฝ่อ ขวัญหนีดีฝ่อขวัญยังไม่กลับมาเลย
ค่ะ นะฮะเธอก็บอกว่าดีใจที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มคนร้ายรายนี้ได้

ส่วนที่ผู้ก่อเหตุอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาทำอนาจารย์นั้น
ไม่เชื่อเด็ดขาดเพราะดูจากพฤติกรรมแล้ว
พฤติกรรมมันสวนทางกับคำพูดนะฮะคนเราต้องดูที่การกระทำถูกต้องไหม
ค่ะพูดอะไรก็พูดได้ เออแต่การกระทำเนี่ยมันจู่โจมจริง
หากไม่ได้ตั้งใจทำทำไมในวันเกิดเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์เลยหน้าร้านไปแล้ว
แต่ก็ขี่รถวนมาจอดหน้าร้านติดเครื่องเอาไว้เตรียมหลบหนี
เดินวนเวียนอยู่หน้าร้านสองสามรอบก่อนจะเข้ามาในร้านและก่อเหตุทำอนาจารย์
แล้วก็ที่เห็นในคลิปแน่นอนพยายามข่มขืนเธอนะครับ
ทั้งนี้ผู้เสียหายยืนยันว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้าค่าตาของนายปืนมาก่อนเลย
แล้วก็อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
ก็เอาให้ถึงที่สุดค่ะ

ว่าเขาทำครั้งแรกเพราะเขาเคยมีคดีมาก่อนไหม
หนูว่ามันตั้งใจมากกว่า
มันไม่มีทางว่าไม่ตั้งใจค่ะ

เดินอยู่หน้าร้านสองสามครั้ง
ถ้าคิดว่าไม่ได้ตั้งใจก็คือไม่ใช่
ถ้าไม่ตั้งใจก็คือเห็นแล้วเข้ามาเฉย
นี่มันก็คือเดินเวียนไปเวียนมาอยู่

ทุกฝ่ายที่เป็นผู้เสียหายแล้วก็ญาติของผู้ก่อเหตุเองนะ

ที่สามารถจับกลุ่มผู้ที่ทำพฤติกรรมอันตรายแบบนี้ได้นะครับ
แล้วก็หญิงสาวที่ขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็เธอบอกว่าเธอถูกนายปืนจับก้น
ทีนี้อันนี้นายปืนปฏิเสธใช่ไหม

ตำรวจก็คงต้องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด

ในช่วงเวลาแล้วก็สถานที่ที่เกิดเหตุนะครับ
นายปืนมีพฤติกรรมในการที่ไปจับก้น
ทำอนาจารย์หญิงสาวรายอื่นอย่างไรนะครับ
แต่เบื้องต้นตำรวจสพพุนพินแจ้งข้อหานายปืนเลยฮะ
กระทำอาณาจารย์แก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี
โดยใช้กำลังประทุษร้ายและทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจนะครับ
แล้วก็มีการสืบประวัติก็อย่างที่บอกไป
เพราะว่าเคยกระทำอนาจารย์คนอื่นด้วยนะครับ

ทีนี้ก่อนก่อเหตุในครั้งล่าสุดนี้
จะมีเรื่องยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่
ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปนะครับ
นี่ถึงขนาดว่าญาติเนี่ยญาติผู้เสียหายคุณ
ของผู้หญิงหลายคนก็ไปขอบคุณเลยนะ
ขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานีนะฮะ

เพราะถือว่าเป็นภัยอันตรายต่อสังคมจริง